หน้าพักคิ้วขมวดในพักมีรอยยิ้ม
เมื่อกี้นี้ผมย้อนกลับไปที่กลุ่มแท็กซี่เสื้อแดงอีกทีหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าไอ้ตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ร่วมกันถล่มภูมิใจไทยซะเละเทะเลย
แล้วทำไมถึงมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมว่ารู้สึกมันถูกหลอกไหมครับ
วันนี้คุณเรืองไกรมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ
คุณเรืองไกรยื่นกรกตครับ
ยื่นกรกตให้ตรวจสอบคุณหมอชนน่าน
ว่าไอ้แคมเปญที่หาเสียงไล่หนูตีงูเห่านั้นหลอกประชาชนหรือเปล่า
มาจากวักทองของคุณหมอเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

ผมแบบเออเป็นเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจจริง
คุณหลอกประชาชนหรือเปล่าแคมเปญเลือกตั้งของคุณ
ฝ่าฝืนกฎหมายมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า หรือเปล่า

เรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพักพลังประชารัฐ
ร้องทุกข์ในกรณีที่คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แถลงข่าวเมื่อวานนี้คือช่วงหนึ่งจำได้ใช่ไหม
ที่คุณหมอชนนั่นตอบคำถามสื่อว่า
ไอ้แคมเปญไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยเป็นการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงกิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้นๆเป็นมิติทางการเมืองนะครับที่เราไปขอเสียงสนับสนุน
เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครเราเป็นคู่แข่งกันจริง
เป็นทางเทคนิคเป็นวิธีการหาเสียงเราไม่เคยเป็นศัตรูกัน
โอ้โหนี่เขาถอดคำพูดออกมาเป็นฉากฉากเลย
คุณเรืองไกรระบุว่ากรณีนี้มีการลงข่าวอย่างแพร่หลาย
จึงเป็นข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะขอให้กรกตตรวจสอบว่า
คุณหมอชนนั่นกับพวกการหาเสียงดังกล่าวเข้าข่ายกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้พักเพื่อไทย
ด้วยวิธีการหลอกลวง หรือจูงใจ ให้เข้าใจผิด ให้ลงคะแนนขอแรงจากพี่ น้อง ช่วยกันนะครับผมในนาม
ถือว่าเป็นการกระทำผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ ห้า และจะมีโทษตามมาตรา ห นึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือไม่ขอบพระคุณ
เออคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมถูกหลอกไหม
แคมเปญการหาเสียงของแต่ละพักการเมืองอันนี้น่าสนใจครับ
ก็เห็นมีคนแซวคุณหมอเหมือนกันนะคะว่าจะไปร้องสคบหรือเปล่า
แต่ว่าก็ คุณเรืองไกรก็ดำเนินการซะแล้วนะคะร้อง กกตตรวจสอบซะแล้วค่ะ ฮะ ครับฮะ